มาดูเรื่องของการตรวจสอบข่าว
จากเรื่องของการบินไทยที่บอกว่าหลังจากนี้นะคะจะมีการตรวจสอบผู้โดยสาร
ถ้าผู้โดยสารมีรอบเอวมากกว่า ห้าสิบหก นิ้วเนี่ย
ทางการบินไทยจะงดจำหน่ายที่นั่งชั้นธุรกิจ

สาเหตุที่งดจำหน่ายเพราะอะไร
เพราะว่าต้องการปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยด้านการบิน
ต้องติดตั้งระบบแอร์แบ็คและเข็มขัดแบบใหม่
ที่ไม่สามารถจะนำเข็มขัดขยายระยะ
สำหรับคนอ้วนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมาเสริมได้แล้ว

ตอนนี้นะคะก็ไม่สามารถต่อเชื่อมเข้ากับระบบแอร์แบ็คได้

รวมถึงผู้โดยสารที่มีทารกเดินทางมาพร้อมกัน
แบบนั่งตักทางการบินไทยจำเป็นแล้วนะ
จะต้องงดจำหน่ายบัตรให้ค่ะ
แต่ผู้โดยสารสามารถซื้อที่นั่งในชั้นประหยัดได้
เพราะมีระบบเข็มขัดนิรภัยแบบธรรมดา

หรืออาจจะซื้อสองที่นั่งติดกันก็ได้
เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายและปลอดภัยในการเดินทางค่ะ
เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องคาดไม่ถึงครับ
ก็เพราะเรื่องของเข็มขัดนี่แหละคาดไม่ถึงที่นั่งธรรมดา
ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนที่นั่งแล้วก็มีกฎตรงนี้ออกมา